ขอบพระคุณครับ ต่อไปเชิญ
คุณหมอวายุอัศวรุ่งเรืองนะครับตามด้วยท่าน
วิรัตวรุษลินครับ
ครับกับผมวายโยอัศวรุ่งเรือง

วันนี้ครับผมได้รับภารกิจครับท่านประธานครับ
อภิปรายทั่วไปถึงสามรัฐมนตรีเลยนะครับ

ท่านแรกครับนายอนุทินครับ

แล้วก็ท่านถัดไปนะครับคือนายอเนกนะครับ

และสุดท้ายครับนายวราวุฒินะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติมานั่งอยู่ที่โพเดียมด้วยนะครับ

เริ่มแรกที่กระทรวงสาธารณสุขท่านประธานครับ
คงไม่พูดถึงเรื่องโควิดไม่ได้
ประเทศไทยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ

เจ็ดสิบ แต่ ต้องดูข้อมูลที่แท้จริงด้วยครับท่านประธานว่า

มีคนที่ฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายสองเข็มเนี่ยนะครับ

สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกลบคูณหารแล้วเนี่ย
เหลือวัคซีนที่พอจะต่อกรกับสายพันธุ์โอมิครอนหรือเดลต้าได้เนี่ย
แค่ประมาณสักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ

เค้กก้อนโตในหมู่ของประชากรไทยที่ต้องได้รับวัคซีนเนี่ยนะครับ

คือ ศูนย์ถึงสิบสอง ปีประมาณ เก้าล้าน เก้าล้านคน
คิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
และมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับวัคซีน

ตอนนี้นะครับองค์การอนามัยโลกเอง

ได้ให้การอนุมัติฉีดวัคซีนในเด็ก
แล้วหนึ่งยี่ห้อแน่นอนนะครับ

ตั้งแต่อายุห้าขวบขึ้นไป

วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ

เค้กส่วนที่เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้
มันช่างหอมหวานเหลือเกินท่านประธาน

โดยรัฐบาลไทยนะครับฉีดเด็กสามขวบครับสไลด์ถัดไปครับณวันที่มีการปักเข็มแรก ไฟเซอร์ฝา
ส้มให้กับเด็กๆนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนายอนุทินครับ

ยื่น จดทะเบียนสำหรับการฉีดเด็กสามขวบแล้ว

พร้อมที่จะนำมาฉีดในเด็กสามขวบทันที

วันรุ่งขึ้นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
อาจารยงครับคนดีคนเดิมครับ

รอขึ้นทะเบียนอยู่ไม่ทราบว่าจะได้เมื่อไหร่
แต่เชื่อว่าคงไม่นาน

เช่นจีนมาเลเซียอินโดนีเซีย
กัมพูชาตะวันออกกลางและก็ลาตินอเมริกา

สไลด์ถัดไปครับ ลองมาดูดิครับ

แต่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าเป็นวัคซีนหลักที่เขาใช้ทั้งโลกในเด็กนะครับ
ซีโนแวคนี้ก็ตอนนี้ก็มีจีนมีอินโดมีกัมพูชา
ผมดาวไว้ที่จีนเนี่ยเพราะว่าจีนเป็นประเทศเดียวท่านประธานครับ
ที่ให้ฉีดในเด็กสามขวบประเทศอื่นเขาฉีดกันห้าขวบ
ถัดไปครับ วันที่สามกุมภาพันธ์ครับอาจารย์สมศักดิ์ครับ
ประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ก็คือ หัวหน้าหมอเด็กของประเทศไทยนะครับ
ได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้ท่านประธานครับว่า
วัคซีนต่างประเทศที่รับรองให้ฉีดในเด็กเนี่ยนะครับห้าขวบเนี่ย
ก็คือไฟเซอร์อย่างที่ผมได้เรียนไป
ยังไม่มีคำแนะนำนะครับว่าให้ฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายในเด็ก
การฉีดวัคซีนสูตรไข้อีกท่านประธานข้างล่างเนี่ย
ในเด็กก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ
แม้แต่ในการศึกษาในต่างประเทศเนี่ยก็ยังไม่มี
อาจารย์สมศักดิ์ว่าไว้อย่างนี้ครับ

ทนแรงกดดันไม่ไหวนะครับทางวิชาการ
ก็ประกาศครับโอเครับรองซีโนแวคนะครับแต่ว่าให้ฉีดได้เนี่ย
ในเด็กหกขวบขึ้นไปแล้วกันไม่เอาห้าขวบด้วยเอาหกขวบ
สไลด์ถัดไปครับ อาทิตย์หนึ่งผ่านมาครับราชวิทยาลัยกุมารแพทย์
แห่งประเทศไทยและสมาคมโรคติดเชื้อในเด็ก
แห่งประเทศไทยนะครับก็คือหมอเด็กกับหมอเด็กโรคติดเชื้อ
นะครับก็ประกาศแนวทางในการฉีดวัคซีนของเด็ก
ออกมาเมื่อวันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์บอกว่าทางหลักเลย
ก็คือไฟเซอร์สองเข็มฝาส้ม แต่ตรงนี้ครับมีเสนอทางเลือกขึ้นมา
ในกรณีที่มันสิ้นไร้ไม้ตอกจริงนะครับ
ให้ใช้วัคซีนชนิดเชื้อตายได้เข็มแรก
แล้วก็เป็นไฟเซอร์เข็มที่สอง เชื้อตายเนี่ยต้องเข็มแรก
แล้วไฟเซอร์เข็มที่สองสลับกันไม่ได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือวัคซีนสูตรไข้นั่นเองท่านประธานครับ
แล้วในรายนามของคณะอนุกรรมการนี้ก็มีรายนามของอาจารย์สมศักดิ์ด้วย
ถ้าผมเป็นอาจารย์สมศักดิ์นี่ผมงอนนะท่านประธาน
อยู่ฉันเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า
วัคซีนสูตรไข้เนี่ยไม่มีการศึกษาเลย
ในเด็กเนี่ยไม่มี ต่างประเทศก็ไม่มี
อยู่อยู่ประกาศแบบนี้ อยากรู้ว่าท่านรัฐมนตรี
ไปทำยังไง ถึงได้มีประกาศแบบนี้ออกมา
ยังไงก็ตามท่านประธานครับ เชื้อตายสองเข็ม
ทางราชวิทยาลัยก็ยังแนะนำว่าต้องให้ boost ด้วยไฟเซอร์นะ
ถัดไปครับ ท่านยังแนะนำอีกครับว่า
การฉีดวัคซีนชนิดเชื้อตายสองเข็มเนี่ยนะครับ
ถึงแม้จะได้เพิ่มอีกสักเข็มหนึ่งเป็นสามเข็ม ก็ยังไม่พอ
ถัดไปครับ แต่ว่า สาธารณสุขครับโดยรัฐมนตรีครับ
ก็ประกาศแนวทางออกมาวันรุ่งขึ้นเลยครับทับเลยครับ
หมอเด็กประกาศวันที่สิบผมเคารพอาจารย์นะครับ
หมอเด็กอะว่าฉีดสูตรไข้ก็สูตรไข้ไม่ว่ากัน
วันที่สิบเอ็ดครับประกาศเลย ขวาสุดครับท่านประธาน
ท่านจะมาอ้างว่าเนี่ยหมอที่ทำแบบนี้เนี่ย
เพราะว่าต้องการจะให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับ
เขามีทางเลือกให้กับลูกเขาบางท่านเนี่ยอาจจะไม่อยากให้
วัคซีนชนิดเชื้อตายแล้วกันแบบนี้ไม่ได้ท่านประธาน
หมอเราเนี่ยนะครับท่านประธานครับถ้าคนไข้มาหาเรา
มารักษาโรคกับเราแล้วเราจะจ่ายยารักษาโรค
ถ้าเรารู้ว่ายานี้มันรักษาได้ ก็ต้องยืนยันครับว่าต้องใช้ยานี้

จะบอกให้คนไข้ไปกินน้ำเปล่าแทนอย่างนี้ไม่ได้
เพราะเรารู้อยู่แก่ใจท่านประธานว่าน้ำเปล่ามันใช้ไม่ได้
แต่น้ำเปล่านี่ยังดีกว่านะท่านประธานเพราะไม่มีโทษ
อันนี้ฉีดไปเนี่ยยังต้องเสี่ยงกับผลข้างเคียงด้วย
สไลด์ถัดไปครับ แล้วอาจารย์ประสิทธิ์ของผมเนี่ยนะครับ
ท่านก็พูดตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับว่าผมเองเนี่ย
ผมเห็นด้วยนะครับว่าต่อไปนี้ซีโนแวคเนี่ยเราไม่ควรต้องสั่งอีกแล้ว
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนปัจจุบันท่านประธาน
มันยังเหลืออยู่อีกเลยเนี่ยยังไม่หมดอายุบูดไปหมดแล้วฮะ
มันยังเหลืออยู่เลยหรือว่าท่านแอบสั่งมาเพิ่ม
สไลด์ถัดไปครับ เดี๋ยวสไลด์ลงก่อนครับ
ท่านประธานครับการกระทำแบบนี้เนี่ยนะครับ ท่านไม่เชื่อหมอเด็ก
ไม่เชื่อหมอโรคติดเชื้อในเด็ก แล้วท่านเชื่อใครครับ
เพราะอะไรเป็นคำถามที่ท่านต้องตอบ
วัคซีนชนิดเชื้อตายเนี่ยครับในผู้ใหญ่เนี่ยข้อมูลถึงทางตันแล้วว่าใช้ไม่ได้
ผลักดันต่อใช้ในเด็กทั้งที่ยังไม่มีข้อมูล
คนไทยเป็นหนูทดลองยังไม่พอท่านยังเอาลูกหลานไทยมาเป็นหนูทดลองต่อ
ผมขอส่งเสียงดังท่านประธานครับถึงคุณหมอโดยเฉพาะหมอเด็กนะครับว่า
ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้เนี่ยท่านต้องออกมาแล้วครับ
เหมือนตอนนั้นที่ท่านหยุดคนไข้มาไล่อะไรสักอย่างหนึ่งท่านต้องออกมาแล้ว
เด็กไทยนี่สูญเสียโอกาสนะครับทั้งเรื่องของวัคซีน ป่วยก็ยังต้องหยุดอยู่บ้าน
เสียเรื่องการศึกษาเรียนออนไลน์มีกรณีที่เด็กป่วยหนึ่งคน
ปิดทั้งโรงเรียนท่านปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง
หรือท่านต้องการให้เด็กไทยเติบโตมาโง่ท่านประธาน
เพราะคนโง่มันปกครองง่ายใช่ไหม แล้วเด็กเล็กเติบโตขึ้นท่านประธาน
เขาอยากเข้ามหาลัยมาเรียนหนังสือ ท่านก็ยังปิดมหาลัยให้เรียนออนไลน์
ห้างท่านเปิดแล้ว โรงหนังท่านก็เปิดแล้ว แต่มหาลัยไม่ให้เรียน
ขึ้นสไลด์ครับ ชะตากรรมของเด็กไทยยังไม่จบ
ทปอครับ ผู้บังคับบัญชาก็คือท่านอเนก นะครับท่านรัฐมนตรี
เด็กเขาถามเลยว่า เนี่ยถ้าเขาติดโควิดแล้วหายไม่ทันก่อนสอบเนี่ยทำไง
หรือไม่ก็ไปเลือกสาขาที่ไม่ต้องใช้คะแนนสอบ
อ้าวโอเคแล้วถ้าฉันไม่ได้สอบเนี่ยขอเงินคืนได้ไหม อ๋อไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าการคืนเงินนั้นมันสร้างภาระเกินควรครับ

คำตอบที่เป็นคำตอบของทุกอย่างในกระบวนความคิด

ปัญหาเกิดจากใครคนนั้นก็ควรแก้สิครับ

หมายความว่าท่านไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นปัญหาเลย
หมายความว่าท่านเนี่ยมองว่าทุกคนรอบตัวท่าน
รวมถึงเด็กเนี่ยคือปัญหา

แล้วดูมาตรการของท่านที่ทำออกมาหกข้อ

ท่านมีจุดคัดกรองเป็นตัววัดอุณหภูมิ

ผมถามท่านประธานท่านไม่ให้เขาสอบใหม่

ท่านประธานคิดว่าเด็กคนนั้นจะมาสอบไหม

มาเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งรวมสอบกันอยู่ในนั้น
หรือบางคนไข้ขึ้นหน่อยปุ๊บก็ไปรวมห้องไหนฮะ

เด็กคนอื่นที่ไข้ขึ้นโดยที่ไม่ได้เป็นโควิด

ผมนั่งคิดเรื่องนี้อยู่ประมาณหกนาที

เท่านี้นะถ้ามีคนแยกตัวเพิ่มขึ้นอีกสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์

ให้เขาตรวจล่วงหน้าวันหนึ่งถึงสามวันก่อนสอบแล้วเอามาโชว์
แล้วท่านจัดสถานที่สอบที่เป็นกึ่งโรงพยาบาลสนาม
ไม่ได้ต้องมีหมอเยอะอาจจะมีหมอคนเดียวแล้วมีทีมพยาบาลคอยดู
สำหรับผู้สมัครที่ยืนยันว่าเขาป่วย

ท่านแยกไปสอบเหมือนกับอยู่ในโรงพยาบาลสนาม
หรือถ้าเป็นเด็กที่ป่วยแล้วมีอาการเยอะ

ถ้าท่านกังวลว่าเขาจะมีเวลาอ่านหนังสือเยอะกว่าคนอื่น
ท่านจัดสอบภายในเดือนถึงสองเดือนไม่เกินนี้
ถ้าท่านกังวลว่าข้อสอบมันจะคนละชุดแล้วมันยากง่ายแตกต่างกัน

ยกเลิกจุดคัดกรองสไลด์ถัดไปครับ

เพราะความไวและความจำเพาะต่ำท่านประธาน
จุดที่เรามาตรวจตรวจอุณหภูมิกันน่ะไม่ได้ผลจริงในทางปฏิบัติ

ลดความแออัดประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย
ประหยัดทรัพยากรบุคคล

ลดความแออัดในสถานที่สอบลดความแออัดของการเดินทางมาสอบ
ไม่ควรจะต้องมีเด็กกระโดดลงจากรถแล้วขี่รถเครื่องวิ่งมาสนามสอบ
จัดโต๊ะสอบให้ห่างกันไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร
ใส่หน้ากากตลอดเวลาประกาศข้อมูลผ่านเสียงตามสาย
คนคุมสอบคอยดูอาการเด็กอย่างเดียว
ว่าถ้าใครป่วยให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ สาธารณสุข
แจ้งกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายพยาบาลที่อยู่ตรงนั้น

และถ้าเขาป่วยหนักจริงก็ให้สิทธิ์เขาตามข้อสี่ให้เขามาสอบใหม่
นี่คือการคิดแบบเอาเด็กเป็นศูนย์กลาง
ท่านอย่าอ้างว่าท่านไม่มีงบประมาณ
ปีที่ผ่านมาผมเป็นกรรมธิการงบประมาณผมเห็นว่ามีงบประมาณ

เงินสำหรับเด็กไทยมีใช้แน่นอน

มาจนชะตากรรมเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่คนไทยบ้าง

ท่านรัฐมนตรีนะครับท่านวราวุฒิเนี่ย
ตอบคำถามสสเบนจาถามเรื่องน้ำมันรั่ว

หรือเลขล่าสุดคือประมาณ สี่หมื่นหกพัน หรือ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย
แล้วท่านเทสารเคมีที่ทำให้น้ำมันมันกระจายท่านประธาน

สรุปน้ำมันรั่วห้าหมื่นแต่ท่านเทสารเคมีไปเจ็ดหมื่นเหรอ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม

เพราะว่าน้ำมันตอนแรกท่านบอกว่ารั่วสี่แสนใช่ไหม
ท่านก็เลยอนุมัติสารเคมีเนี่ยสี่หมื่น

ผมก็เลยอยากรู้ว่าเออ
ในฐานะที่เราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ
ผมก็เลยไปเปิดดูสไลด์ถัดไปครับ

ผู้ผลิตเนี่ยแนะนำอัตราส่วนการใช้อยู่ที่หนึ่งต่อยี่สิบถึงหนึ่งต่อสามสิบ
หมายความว่าจะได้ผลลัพธ์ในการบำบัดที่มีประสิทธิภาพ

แต่เมื่อกี้สี่แสนแล้วสี่หมื่นใช่ไหม
วันถัดไปท่านอนุมัติเพิ่มอีก สามหมื่นหกพันสี่ร้อย ลิตร
ตกลงน้ำมันมันรั่วเท่าไหร่เนี่ย
แต่ครั้งนี้ท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ
ไม่ได้อนุมัติเพราะอ้างอิงกับ ปริมาณของน้ำมันรั่วแล้ว
เหตุผลประกอบคือตรงนี้ท่านประธาน
บอกว่าเพื่อควบคุมไม่ให้น้ำมันเข้าสู่ชายฝั่ง

และน้ำมันก็เข้าสู่ชายฝั่ง

ก่อเกิดปัญหาให้กับประชาชนคนไทย
โดยเฉพาะพี่น้องชาวประมง

ท่านดูปูฮะดูมือเขาที่ลากอวนขึ้นมา

สสเบนจาก็เลยหวังดี

นะครับแล้วก็กินปูโชว์ว่าปูเนี่ยปลอดภัย
แต่สสเบญจาเขาถ่ายรูปปูทุกตัวไว้ท่านประธาน

ของของสสเบนจาเนี่ยปูระยองเนี่ยของจริงเนี่ย

ของรัฐมนตรีมัดเป็นแนวขนานเป็น
เรื่องปูยังเอาตัวอื่นมากินเลยท่านประธาน
โอ้โห สไลด์ถัดไปครับ
แล้วอีกสองวันท่านประธาน อนุมัติเพิ่มอีก เก้าพัน
อุ้ยมันเท่าไหร่แล้ว แปดหมื่น กว่าท่านประธาน
แปดหมื่นกว่าสารเคมีท่านบอกน้ำมันรั่วห้าหมื่น
ท่านใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ฮะประมาณ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะ
หนึ่งจุดห้า กว่าๆต่อหนึ่งไม่ใช่หนึ่งต่อสิบด้วย
สไลด์ถัดไปครับ ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ท่านประธาน
รับตรงก็เลยต้องไปนั่งอ่านหาข้อมูล
ไล่ย้อนข่าวเก่ากลับไปเกือบสิบปี
ปีห้าหกท่านประธาน มีเรื่องเดียวกันเป๊ะเลย
น้ำมันรั่วที่ระยองตอนปีห้าหก
ใช้สารเดิมซิลิกอนบริษัทอะไร
ตอนนั้นแนะนำเท่าไหร่หนึ่งต่อสิบถึงหนึ่งต่อยี่สิบ

สมัยก่อนเนี่ยโอเคสิบปีแล้วเนี่ยเขาแนะนำหนึ่งต่อสิบถึงหนึ่งต่อยี่สิบ
ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งต่อยี่สิบถึงหนึ่งต่อสามสิบ
แต่ไม่เป็นไรหนึ่งต่อสิบก็ได้
แต่เมื่อกี้นี่ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ หนึ่งจุดห้า ต่อหนึ่ง
แล้วท่านประธานดูตอนนั้นนะตอนนั้นก็บอกว่ารั่วห้าหมื่นลิตรเจ็ดหมื่นลิตร
แต่ก็เทสารเคมีไปสามหมื่นกว่าไอ้ท่อที่รั่วก็ท่อเดิม
แต่ถัดไปครับ ผมก็ต้องอ่านความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ
อาจารย์สิริชัยขออนุญาตเอ่ยนามท่านไม่เสียหาย
ท่านเป็นอาจารย์อยู่สาขาสมุทรศาสตร์เคมีคณะวิทย์จุฬาท่านบอกว่าอะไร
ท่านบอกว่าเวลาใช้สารเคมีเนี่ยนะ จะต้องเลือกชนิดให้มันจำเพาะกับน้ำมันด้วย
โอเคสลิกอนมันเป็นตัวครอบจักรวาลใช้ได้ไม่เป็นไร
พอเลือกชนิดเสร็จปุ๊บต้องเลือกสัดส่วนให้เหมาะสม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใช้น้อยเกินไปน้ำมันไม่แตกตัว

แล้ว อีกไม่กี่วันรั่วอีกรอบนึง อีก ห้าพัน ลิตร
บอกว่ารั่ว ห้าพัน ลิตรท่านประธานดูตรงนี้ดีๆเนี่ย บอกว่ารั่ว ห้าพัน ลิตร มาขอรัฐมนตรีมาขอคอพอ
ท่านอธิบดีก็ขอชื่นชมเลยท่านอธิบดีบอกว่า
นี่มันหนึ่งต่อหนึ่งไม่อนุมัติต้องแบบนี้
สไลด์ถัดไปครับ คำถามที่ต้องตอบก็คือว่า
สรุปว่าสารเคมีที่ท่านใช้ไปเนี่ย

ตกลงน้ำมันมันรั่วเกินกว่าที่บอกถูกไหม
เพราะว่าท่านใช้ท่านใช้ไปเนี่ย

ถ้าหนึ่งต่อสิบนี่แปลว่าน้ำมันรั่วมา แปดเก้าแสนลิตรนะ

แต่ข้อสองเนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถามต่อไปท่านประธานว่า
สารเคมีที่มันลงทะเลมากเกินไปมันก่อผลเสียยังไง

ก็ไปเปิดเอกสารข้อมูลของบริษัทสลิกรเนี่ย
มีมีพิษชั่วคราวเฉียบพลันมี

น้ำมันมีสารก่อมะเร็งที่สำคัญคือ
และต้องยอมรับว่าน้ำมันที่แตกตัวออกเนี่ย

น้ำมันมันตกค้างและเป็นพิษกับประชาชนคนไทย

และผลกระทบมันอยู่เป็นสิบปี

เห็นได้ว่าปริมาณน้ำมันที่มันรั่วลงนะครับ

อนุมัติเทสารเคมีลงไปก็ไม่ถูกต้อง

ข้ามขั้นตอนบูมก็ไม่ได้ทำก่อนด้วยนะวันนั้น
การกำจัดคราบน้ำมันเนี่ยยังหลงเหลืออีกเยอะ

แต่ว่าด้วยเวลาและข้อจำกัดของการอภิปรายทั่วไป

เดี๋ยวไว้เจอกันตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แบบลงมติในเดือนพฤษภาคมท่านประธาน